แล้วเขาก็สงสัยว่าไอ้ไม้ที่มาแทงปากมันมาจากไหน
เพราะในรถหรือแถวนั้นมันไม่มีเศษไม้แบบนี้ค่ะ
นี่นะคะคนเจ็บที่นำตัวออกมาจากรถนะคะ
กู้ภัยนำตัวนายเลิศอนันต์เลิศสุนทรอายุยี่สิบหกออกมาจากรถกระบะ
รถเนี่ยตกลงไปข้างทางเพราะว่าเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหักสองท่อน
บนถนนชนแดนดงขุยบ้านสันติศุกร์หมู่หนึ่งอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้นะคะ
นำคนเจ็บออกมาจากรถคนเจ็บพูดอะไรไม่ได้ครับ
เพราะถูกไม้เสียบเข้าไปในปาก ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
คือคนเจ็บเนี่ยขับรถกระบะคันนี้มาจากตำบลสารลายมุ่งหน้าตำบลดงขุย
คนเจ็บน่าจะหักหลบอะไรสักอย่างหรือไม่ก็หลับในรถมันเสียหลักไปเลยค่ะเนี่ยพุ่งไปชน
เสาไฟแบบนี้จนเสาหักนะคะ คนขับก็ได้รับบาดเจ็บ
ทีมข่าวก็ไปที่จุดเกิดเหตุไปเจอกับนายจรรย์จันทราอายุสามสิบแปดปี
อาสากู้ชีพเทศบาลตำบลดงขุย
ก็บอกว่าเมื่อวานได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
ก็เลยไปตรวจสอบคนเจ็บเนี่ยถูกไม้เสียบเข้าไปที่ปาก
กู้ภัยบอกงงมากว่าไม้ที่เสียปากคนเจ็บอยู่เนี่ยมันมาจากไหน
ในรถก็ไม่มีเศษไม้อะไรตกอยู่ด้วยค่ะ
ไปเจอที่แรกก็คิดว่าเป็นแค่ริมฝีปากฉีกนะครับ
เป็นริมฝีปากฉีกออกดำๆเฉยๆครับผม
ไม่คิดว่าจะเป็นไม้ครับแล้วก็ในรถดูแล้วก็ไม่น่าจะมีไม้ด้วยครับผม
แล้วลักษณะรถลงไปทิ้มกับขอบต้นไม้ต้นอะไรไหมฮะ
ไม่ครับผมเพราะว่ารถนะครับพอชนเสาไฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ
แล้วตูดก็ปัดนะครับตูดปัดเอาท้ายไปไปลงไปในในใน คลองคลองน้อยๆครับ
นี่นะคะกู้ภัยเป็นคนบอกเองนะคะ
ว่าในรถหรือว่าแถวนั้นก็ไม่ได้มีไม้ไม่ได้มีเศษไม้อะไร
ที่มันลักษณะเหมือนไม้ที่ไปเสียบปากคนขับรถที่เขาได้รับบาดเจ็บ
นี่ค่ะ คือถนนเส้นนี้เป็นถนนสี่เลนทางตรงไม่มีเกาะกลาง
เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะแต่คนแถวนี้มองว่าก็เป็นความประมาทแหละ
ถนนมันโล่งไงเกาะกลางก็ไม่มีเขาขับเร็วอะนะคะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไร
เรื่องความเชื่อยังไม่มีชาวบ้านเล่าให้ฟัง

ถนนเส้นตรงนั้นนะครับเป็นเป็นถนนสี่เลนครับทางตรงนะครับ
จุดนั้นจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับผม

ส่วนมากก็จะเป็นรถรถยนต์ครับตกข้างทางชนราวสะพานอะไรประมาณนี้ครับ
เสียงปึ้งเสียงปึ้งปึ้งเดียว
ปึ้งเดียวก็ออกไปดูเอ๊ะอะไรอะไรมันดังโอ้ออกไป เห็นรถวิ่งอยู่เห็นรถอยู่ข้างล่าง

เห็นรถยนต์นะนะแต่ยายไม่ได้ไปดูหรอก

ส่วนอาการของนายเลิศอนันต์ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์
เจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตชนแดนก็ต้องไปซ่อมเสาไฟ
ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ